กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ

เมื่อเช้าท่านนายกได้มา

ท่านประธานอยากเตือนความจำท่านนายกนิดหนึ่งครับ ท่านนายกจัดงบประมาณ
มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
แล้วก็ถ้าพูดถึงการใช้เงินท่านยึดอำนาจ
มาในปีห้าเจ็ดงบปีห้าหกก็ยังไม่ได้ใช้ คือท่าน
ได้ใช้งบมาถึง สิบเอ็ด ปี ท่านนายกได้ใช้งบไป
สามสิบเอ็ด ล้านล้าน ที่มาใช้กับงบที่ขอนี้
มากกว่า จี ดี พี สองเท่าเกือบสองเท่า
ท่านนายกมา อ่าน แถลงนโยบายเรื่องจัดงบ ผมก็ตกใจ
เพราะจะเหมือนกับทุกครั้งที่มีรัฐสภาแห่งนี้มีสภาแห่งนี้

คือ สิ่งที่ท่านนายกพูดก็คือ
อาจจะข้อสามกับข้อสอง หน้าที่
คือผมก็จะสรุปว่าสิ่งที่นายกพูด
เป็นมุมมองนายกแต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย

ประการที่หนึ่งเนี่ย นายกจัดงบ
ไม่มีส่วนร่วมของประชาชน
นายกบอกมีส่วนร่วมประการที่สอง
ไม่ได้อยู่บนฐานความต้องการของประชาชน

ไม่ให้ความสำคัญสวัสดิการ ของประชาชน

ไม่กระจายงบประมาณไปที่ อย่างเป็นธรรม

ประการที่หกท่านบอกไม่ซ้ำซ้อน

ผล หรือสัมฤทธิภาพกับประชาชน
ท่านประธานที่กรบที่ผมพูดมาเนี่ย
ผมจะฉายให้เห็นในเวลาสั้น
เนื่องจากทางพักได้เวลามาไม่มากนัก
ท่านนายกได้จัด งบที่เป็นอันตราย

คือความอายุติธรรมกับประชาชน
อยากจะให้สไลด์แผ่นแรกได้ดูสักนิดหนึ่ง
ผมไม่ได้เอาข้อมูลมาจากที่อื่น เอามาจากเล่มที่ท่านนายกมาชี้แจงเนี่ย
เราจะพบว่า เราจัดเก็บรายได้ คือกระทรวงการคลังท่านนายกเนี่ย
จัดเก็บได้ สองล้านล้าน สี่แสนเก้าหมื่น ล้าน
แต่ท่านนายก ได้เอางบไปใช้ เป็นรายจ่ายประจำ สองล้านล้าน สามแสนเก้าหมื่นหกพัน เก้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท
คือมีตัวเลขต่างกัน ประมาณ เก้าหมื่น ล้าน ในจำนวนนี้ก็เอาไปใช้เป็นงบบุคลากร ภาครัฐ
แต่ ทุกปีที่ผ่านมา การประมาณว่าจัดเก็บงบประมาณ
เนี่ยจะขาดเป้าไปประมาณสองแสนล้าน ดังนั้น
รายได้ที่จะได้ในปีหกหกเราก็สันนิษฐานจากข้อมูลเก่า
ว่าจะน้อยกว่ารายจ่ายประจำ คราวนี้พอน้อยกว่ารายจ่ายประจำเนี่ย
เป็นอะไรรู้ไหม คือประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
เสียภาษี มาเป็นทาสท่านนายก ผมต้องพูดว่าเป็นทาสท่านนายก
เพราะนายกเป็นค่าราชการของรัฐที่ใช้งบประมาณ
ไม่มีเงินสักสลึงเดียวเลย ที่จะไปกลับไปสู่ประชาชน
เพราะเงินจำนวนทั้งหมด นายกเอาไปเป็นค่ารายจ่ายประจำ
ท่านนายกก็พูดว่า เฮ้ยในรายจ่ายประจำเนี่ย
มันยังมีสวัสดิการของประชาชน ผมอยากจะชี้ให้เห็นสักนิดหนึ่งครับ
วันนี้ ถ้าเรามาดูการจัดงบเนี่ย
ผมอาจจะเรียกว่า เป็นความ เป็นการอมงบ ไว้ที่ส่วนกลาง
ช่วยฉายสไลด์ไปสักนิดหนึ่งนะคนตามสไลด์ คือเราจะเห็นว่า
งบที่ ดูนะครับ คืองบที่มาอยู่ในกทมเนี่ย
อันนี้คือตัวเลขปีหกหกและย้อนหลังไปวิเคราะห์ก็เหมือนกัน
ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ในงบกลางของนายกเนี่ย
ที่เดี๋ยวผมจะพูดว่าเป็นการใช้เหมือนตามอำเภอใจเนี่ย
อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นายกเอางบไปอยู่ เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับผม
กันกรุงเทพออกเนี่ย ไปเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วไปต่างประเทศสัก
ปรากฏว่าใน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
มีประมาณสักสองแสนฝ่าล้าน
เอานโยบายของนายกเช่นเบี้ยผู้สูงอายุ
นโยบายสำคัญสำคัญเนี่ย ผลักไปให้ท้องถิ่น ได้จ่ายเงินแทน

อันนี้คือความอายุติธรรมระดับหนึ่ง
เดี๋ยวผมให้ดูชาร์ตต่อไปสักนิดหนึ่งครับ
ในประเทศที่เขา คือสรุปก็คือ
เงินประมาณสองล้านล้านสามแสนเนี่ยหรือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ของปีหกหกเนี่ยนะฮะมาอยู่ในกรุงเทพ
คนอีกหกสิบล้านคนเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย

ประชาชนในความหมายของนายกก็คือคนกรุงเทพ

ประชาชนในความหมายของนายกเดี๋ยวผมจะชี้
ก็คือนายทุนก็คือตัวข้าราชการ
ท่านประธานที่เคารพครับผมอยากจะให้ดู
ประเทศญี่ปุ่นนะครับเนี่ยตัวเลขที่ค่อนข้างทันสมัยได้ถาม
เขาจะจัดงบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ท้องถิ่น

ญี่ปุ่นกู้มาเยอะท่านไม่ทราบหรือว่า

เงินเขาก็มาแล้วก็อัตราการเสียภาษีเขามากกว่าไทย
ของเรา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขา สามสิบ
ซึ่งเราไม่ควรจะเอามาเปรียบเทียบ
ท่านประธานที่เคารพครับขอดูชาร์ตต่อไปครับเวลาสั้นๆ
สิ่งที่เป็นความอายุติธรรมของประชาชน
ผมไม่ได้รังเกียจข้าราชการผมเคยเป็นราชการมา
ท่านประธานทราบไหมว่า บำนานของข้าราชการเนี่ย
ตอนนายกยึดอำนาจเนี่ยเพียงแสนล้านนิด
วันนี้ผ่านมานายกจัด มา สามแสนสองหมื่น ล้าน
แต่บำนานที่เป็นของประชาชน สิบสอง ล้านคนเนี่ย
ท่านนายกให้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเศษ
อันนี้ก็ข้อมูลมาจากพักเก้าไกร
ท่านหัวหน้าพักได้ส่งไฟล์มาให้ผม
มันหาง่ายดูซิว่าเงินผู้สูงอายุเท่าไหร่
คนสิบสองล้านคน กับคนไม่ถึงล้านคนเนี่ย
ท่านดูสิครับมันมีความเหลื่อมล้ำกันอย่างไรครับ
แล้วความเหลื่อมล้ำนี้เกิดจากท่านนายกนะครับ
ผมคิดว่า รัฐมนูลเนี่ยเราเขียนไว้ดี
แต่ท่านนายกชิงออกพรบวินัยการเงินการคลัง

รัฐสภา องค์กรอิสระและศาลเนี่ย

แต่ท่านนายกไปซ่อนในพรบวินัยการเงินการคลัง

ที่ผมบอกท่านนายกเพราะว่าตอนนั้นท่านยึดอำนาจ
ท่านไม่มีสภาท่านก็ไปเขียนว่า
บุคลากรของรัฐ ต้องมีงบประมาณและสวัสดิการอย่างเพียงพอ
ท่านไม่มีประชาชนอยู่ในหัวใจเลย

คือเขาควรจะมีสิทธิ์ตามที่เป็นข้าราชการ
ดังนั้นท่านจึงใช้ข้าราชการ

ไป กดทับประชาชน
นี่คือตัวอย่างของสวัสดิการ
พักผมนะครับพักประชาชาติ
เห็นว่าการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่สุดในโลก

มีวิธีเดียวก็คือ ต้องสิทธิ์เสมอกัน

เสนอพรบ บำนานแห่งชาติ สามพัน บาท
ท่านนายกปัดตก

การจัดงบเด็กในครั้งนี้
เรามีเด็กสี่ล้านกว่าคนแล้วกันนะครับ

เด็กศูนย์ถึงหกขวบ
ท่านไม่เคยคำนึงถึงสวัสดิการทั่วหน้า

ก็รับภาษีของประชาชน

คือการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
คนต้องมีสิทธิ์เสมอกัน

แล้วเวลาหลายครั้งที่พูดในที่ประชุม
ท่านรองนายกที่คุมกระทรวงพาณิชย์

การจัดงบปีที่แล้วก็มีการเรียกร้อง

เมื่อเราเก็บเงินทั้งหมด

ก็สวัสดิการแบบเหลื่อมล้ำ

แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหนี้สาธารณะ

ทุกคนก็บอกว่าที่สาธารณะตอนนี้

แต่ผมได้รวบรวมเนี่ย
หนี้สาธารณะในงบประมาณอันนี้

ไปมีเงิน

มีประมาณล้านฝ่า

ที่ต้องชำระทกศ.

คือถ้าเอาตัวเลขมารวมกันเนี่ย

คือการหัวการประมูลในอนาคต

ปีนี้ก็มีผูกพัน

สิ่งที่พูดอันนี้คือ

รัฐมนูลต้องปฏิรูปการศึกษา

ต้องมีจากโรงเรียนสพ

น แต่โรงเรียนเอกชนรวมทั้งภาคใต้เนี่ยโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเด็กอีกสี่สิบ สี่แสนคนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับ นี่คือความอยุติธรรม ในเรื่องการศึกษา

รัฐมนูลมีว่าจะต้อง
คนไม่ ยากไร้จะต้องมีทุนให้
ท่านนายกไปแก้พรบกยศก่อนที่จะมีรัฐบาลใหม่เนี่ย
ไปให้มีดอกเบี้ยจากเดิมเนี่ยเท่ากับเงินฝากธนาคารออมสิน
ก็คือ สลึงเดียวเป็น เจ็ดจุดห้า แล้วก็มีเบี้ยปรับ อีก สิบแปด
ท่านทราบไหมครับ ผมมีตัวเลขอย่างโชว์สักนิดหนึ่งเนี่ย
มีรายการ ฟ้องที่บังคับคดีเนี่ย
คิดเงินต้น ไปคิดดอกเบี้ยกับเบี้ยปรับจากเงินต้น
ข้อมูลที่เพิ่งเสนอมาเมื่อวานนี้โดยตัวกยศเองผมไปไปบง
แล้ววันนี้นายกยังไม่มีกองทุนสำหรับผู้ยากไร้เลย
เพราะท่านมีกองทุนเสมอภาคการศึกษาเงินทั้งหมดก็ไปใช้การเรียนฟรีสิบห้าปี
ส่วนผู้ยากไร้ท่านไม่เคยคำนึงเลย
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านทำผิดรัฐธรรมนูลมาก
วันนี้ครับงบประมาณอันนี้ถ้าปล่อยไป ก็เหมือนสิบปีที่ผ่านมา
แล้วที่สำคัญครั้งนี้ ท่านประชาชนไม่ได้ประโยชน์เลยครับ
จัดใหม่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้เช่นเอาไปให้ท้องถิ่นสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่ตามกฎหมายเขามีมาตั้งนานนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ